เปรียบกับพี่เป็นแค่คนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้เกาะลอยคอยเพียงข้ามวันแต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป น้องกระดีนะครับ

ถ้าวันนี้นะครับน้องกรดทำได้ตามเป้าที่วางไว้
ก็เราก็จะดีใจที่เราทุกคนมีส่วนผลักดันมีส่วนช่วยเหลือให้ครอบครัวนี้
เขา พ้นจากความหิวโหยไปได้บ้างก็ยังดีบ้าง หกหมื่นเพลงนี้
ร้องไปแล้วหัวหน้าครอบครัว ถูกทุกคำหรือเปล่า
มั่นใจไหมลูก เพลงนี้หนูร้องมานานขนาดไหน มั่นใจครับถูกครับ
เพิ่งฝึกครับ แต่ก็ฝึกมาดีล่ะนะ ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ทุกครั้งก่อนที่จะเฉลยเรารุ้นไหมว่าเราจะกลัวไหมว่าจะถูกหรือจะผิดอย่างนี้มีไหม
กลัวครับกลัวจะได้ มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทน้องกรดร้องได้หรือว่าร้องผิด

ดีใจมันสมคุณค่าหน่อยแม่นึกว่าจะกระโดดตีลังกาแล้วน้องกดเอ้ย ทำได้
ตามเป้าที่ตั้งไว้นะคะตอนมาถึงอยากได้เงินหกหมื่นตอนนี้

แล้วค่ะรับแล้วหกหมื่น หกหมื่นบาทครับ เก่งจริงๆ
ขอนไม้กับเรือครับ บาวีเป็นศิลปินจากทางใต้บ้างนะครับก็ร้องได้เช่นกัน
กรดกรดจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างคะ
เลี้ยงครอบครัวครับ แล้วก็ให้ย่าใช้หนี้
ครอบครัวแล้วก็ให้ย่าใช้หนี้
ย่าตอนนี้กฎเขาทำได้หกหมื่นเงินหกหมื่นนี่เยอะไหมเนี่ยสำหรับย่าเนี่ย

ถ้ากรดไม่มาร้องเพลงที่นี่
จะหาได้จากที่ไหนมั่งหกหมื่นเนี่ยทำกันนานกี่ปี
ไม่ได้บอกตรงเลยว่าไม่ได้
ย่าถ้าไม่นับเงินที่กู้ทกศมาเนี่ย ย่าเคยมีตังค์มากสุดกี่บาท
ย่าบอกไม่ถูกมันไม่มีอะได้มาพันสองพันนี่ก็เดียว
ต้องไปจ่ายข้าวสารต้องซื้อตุ้นไว้

ก็คือมีแต่พอกินนี่แหละก็คือถ้าไม่มีกินก็หมด

ได้บันมาลัยนี่เนี่ยที่ช่วยเหลือ

คือเงินหมื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเราไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยมาถืออย่างนี้หรอกพี่ม้า

วันนี้เกมไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่หกหมื่นย่านะคะทุกคนด้วยนะคะ

แล้วก็กำลังดีคือกำลังมีพลังพุ่งไป
ด้วยความเก่งในด้านการร้องความจำที่ดี
แล้วก็ความมีมานะที่อยากจะเลี้ยงครอบครัวให้สบายเนี่ย
มีแรงผลักดันตรงนี้พี่เป๊กว่ากดน่าจะไปได้อีกหลายเพลงนะครับ
ถ้ามีสมาธิและตั้งใจฟังให้ดี
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
นี่คืออินโทรที่มีมูลค่า แปดหมื่น บาทกรด รู้จักไหมร้องได้ไหม ไม่รู้จักเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นปัญหา ตอนนี้มีแล้วหกหมื่น เพลงเมื่อกี้บอก
รู้จักเลยไม่ไหว ถ้าจะหยุด ก็ได้เป็นสิทธิ์ของกรดนะได้หกหมื่นเลย แต่ทีนี้ ก็มีทางเลือกอีกแบบหนึ่ง
สมมุตินะตอนนี้กฎมีตัวช่วยอยู่สองตัวช่วยนะลูก
ถ้าเราตัดสินใจที่จะเล่นมันมีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกัน
คือต้องเปิดตัวช่วยให้ได้สองแบบก็คือร้องเพลงเก่งกับข้ามไปเลย
อันนี้เท่านั้นที่จะทำให้ไม่ต้องร้องเพลงนี้
ถ้าบอกว่าสู้จะเอาแปดหมื่นแล้วร้องผิดเนี่ย
ถ้าร้องผิดขึ้นมาหกหมื่นเหลือสามหมื่นเหลือครึ่งหนึ่ง
คือตัวช่วยอื่นใช้ไม่ได้แน่นอนนอกจากสองตัวนี้คือเพลงเก่งกับข้ามไปเลย
อาจจะมีอีกอีกนิดนึงก็ห้าสิบห้าสิบคือเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลง
ขอให้กดทบทวนดูให้ดีและตัดสินใจมาค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้า
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
กรดจะสู้หรือจะหยุด
จะ สู้หรือหยุดครับ

สู้

ทำไมทำไมถึงเลือกสู้พี่เป๊กถามหน่อย

ซึ่งกฎเองก็รู้ว่ามันเสี่ยงถูกไหมลูก

มี สามหมื่น หรือ แปดหมื่น

ตอนนี้เหลืออีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ

ความกระตันยูเนี่ย มหัศจรรย์นะ
แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยก็คือกระตันยูมากเลยแหละ

แล้วอธิษฐานให้ดีเลยว่า
ขอให้เจอแผ่นที่ข้ามไปเลย

จะได้ไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงน้อง

ภาพที่เห็นตอนที่เดินไปกราบย่ากับพ่อเนี่ย

นี่ มือเย็นเชียบเลย ช่วยกันจับหน่อย ไหนจับสิ
ตื่นเต้นจังพี่เป๊กเองก็ตื่นเต้นขนาดพี่เป๊กยังตื่นเต้นขนาดนี้เลย
พี่รู้ว่ากดก็เองก็ต้องตื่นเต้นมาก กอดคุณป๋าหน่อยไหมถูมือหน่อยถูมือหน่อย
ไปเราก็จะแบบเออเออนิดนึง มาดูกันนะครับอันนี้ก็ต้องถือ
เป็นเรื่องของโชคแล้วนะครับตอนนี้ กรดเลือกไปแล้วแผ่นหนึ่ง
นั่นก็คือแผ่นที่หกแผ่นที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่ หนึ่ง หนึ่งครับ
อ

เพลงเก่งเนี่ยดีรองมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลย

โกรธเพลงเก่งให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการครับ

ของพี่ก๊อตจักรพันธ์น่ะเหรอ
ถึงจะเป็นเพลงเก่งเพลงนี้

ถ้ากรดร้องเพลงนี้ผิด
ก็ผิดนะครับเกมจบเลยนะ
แล้วก็เหลือเงินสามหมื่นเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็สำคัญ
ต้องร้องให้ถูกและร้องให้ครบหมดทุกคำ

มา มาถึงเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่ห้าเพลงมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องมีสัก
วันต้องมีสักวัน

ที่ทุกอย่าง
ทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนต์
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนต้นทางไฟฝัน
จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่งที่รักและคุณเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าล้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต